ไม่ว่าจะไปใกล้ไปชิดกับสาวคนไหนนะครับ
โป๊ปของเรานะคะหรือว่าพี่หมื่นของเรานี่นะคะ
เป็นข่าวไปซะหมดเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาไปนั่งเนี่ยภาพนี้แหละมันเป็นประเด็น
ไปนั่งอะไรใกล้ชิดสนิทสนมกันขนาดนั้น
แล้วทั้งคู่ไปสนิทกันตอนไหนหลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าภาพนี้ที่เห็นเนี่ยปุ๊กลุ๊กฝนทิพย
เป็นคนโพสต์ภาพลงไปในอินสตราแกรมของเธอนั่นเองนะคะ
คือมีแขนเนี่ยโอบพาดเข้าไปตรงพนักเก้าอี้
แต่ว่าที่จับที่เก้าอี้จับที่เก้าอี้ น้องโดยตรง

พอเห็นแบบนี้ปุ๊บแฟนคลับนะฮะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เชียร์กันยกใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ
จุดประเด็นว่าเป็นรักข้ามช่อง

ตกลงเขาไปกิ๊กกักอะไรกันยังไงตอนไหนนะคะ

ตกลงอะไรยังไงกับน้องสาวคนนี้ดีคะ
กับปุ๊กลุ๊กก็รู้จักกันมานานแล้วครับ
ก็เป็นพี่น้องกันในกลุ่มครับ

อะไรอย่างเงี้ยก็แซวๆกันอย่างเงี้ยครับ

ก็พอจะรู้อยู่แล้วว่า

มีคนถามแล้วก็สงสัย
เพราะว่ามันก็เหมือนกับ
ไม่น่าที่จะมากินข้าวด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ครับ

จริงเราก็ถ่ายรูปคู่กันมาหลายครั้ง

ก็คือเป็นพี่น้องที่แบบสนิทกันในกลุ่ม
ก็เลยลงเหมือนก็ช่วย

เอาเป็นว่าเป็นพี่น้องในวงการแล้วกัน
ส่วนใครที่เห็นว่าพี่โป๊ปเนี่ย

ใส่ชุดกีฬาโชว์เซ็กซี่เล็กน้อย

ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนคลับของหวานใจตัวจริง

พี่เวียเนี่ยน่าจะเข้าใจเพราะว่าเขาเองก็
แซวเล่นเฉพาะคนที่สนิทเท่านั้นนะคะ
แซวแบบเป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีอะไรมากกว่านั้น นะจ๊ะ เออ ค่ะ